คุณผู้ชมคะช่วงนี้เขามีเทรนด์ใหม่กันสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำ
เป็นกุ้งสวยงามค่ะก็เป็นล็อบสเตอร์น้ำจืดนะคะ
ตอนนี้เขานิยมเลี้ยงกันเยอะแน่นอนพอมีคนนิยมเลี้ยงกันเยอะ
มีคนอยากขายเยอะเพราะว่าได้ราคาดี
สุดท้ายเกิดการขโมยกุ้งกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ตอนนี้เจ้าของที่เป็นสถานเพาะพันธุ์กุ้งสวยงาม
ต้องเข้าแจ้งความแล้วค่ะเพราะว่ากุ้งเครฟิชหายไป
นายไพรรัฐดวงดาเจ้าของโกดังเพาะพันธุ์กุ้งสวยงาม

ได้นำภาพถ่ายรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า
เวฟสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ซึ่งเป็นรถต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นรถของผู้ก่อเหตุ
ที่เข้าไปขโมยกุ้งพันเครฟิชจำนวน สิบหก ตัวค่ะ
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่าสองแสนบาทเลยนะคะ

ไปแจ้งความกับตำรวจนครบาลวังทองหลาง
นายไพรรัฐเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองเข้าไปทำความสะอาดภายในโกดัง
แล้วก็ออกมาตอนเวลาประมาณตีหนึ่ง
จากนั้นกลับเข้าโกดังอีกครั้งตอนสี่โมงเย็นของอีกวันหนึ่ง
เพราะว่ากุ้งที่เลี้ยงไว้หายไปค่ะ
ไปสอบถามกลุ่มเพื่อนในกลุ่มเฟซบุ๊ค

ก็บอกว่าน่าจะมีคนมาขโมยไป

เขาเคยก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่ค่ะ
ด้านหน้าตอนตีสองก็งัดประตูด้านหลังนะครับทางผมก็ เอ่อเลิกงาน
ตีหนึ่งนะครับประมาณตีสอง
วันนี้ก็มาขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจนะครับ

คนร้ายเนี่ยเคยเคยมีคดีก่อแบบนี้มาก่อน
ครับโดยคดีเกี่ยวกับกุ้งนะครับลักกุ้ง

แล้วก็เราก็มีพยานหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนร้ายนะครับ
ให้รปภที่ที่เกิดเหตุที่ให้ดูตัวก็ชัดเจนเลยครับ
เมืองต้นตำรวจก็รับแจ้งความพร้อมกับสอบปากคำเจ้าของโกดังแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะนัดผู้เสียหายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เดี๋ยวนี้โอ้โหเขาขโมยกุ้งกันแล้วใช่ไหม
คือด้วยความที่พอเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามไงมันมาถึงจุดนี้แล้วนะ
เหมือนช่วงก่อนที่เคยมีเหมือนกันที่ขโมยสุนัขพันธุ์ที่ราคาแพง